เรื่องของอุบัติเหตุในที่ทำงานอันนี้อันตรายมาก
เรื่องของเรื่องมีเครนที่เป็นง่ามที่เอาไว้ยกท่อปูนมัน
มันเกิดอุบัติเหตุที่ว่าท่อปูนหนักเกินไป
แล้วสุดท้ายไอ้ง่ามเนี่ยมันดีดใส่หน้าคนงานเลยครับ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
สำคัญต้องดูให้แน่ใจจริงว่าคุณเนี่ยนะฮะรัดไอ้ของหนักเนี่ยแน่นดีจริงหรือไม่
รวมไปถึงอุปกรณ์ก็ต้องตรวจสอบกันด้วยนะครับ
ในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง